ไปดูที่กำแพงเพชรค่ะ
บอกเลยว่าที่กำแพงเพชรแห่งนี้ไม่มีใครฮอตไปกว่าเด็กคนนี้อีกแล้ว
ฮอตขนาดที่ว่าใครไปใครมาก็จะต้องซื้อของเล่นซื้อขนมไปฝากทั้งนั้นล่ะจ้า
เด็กที่เราพูดถึงก็คือกุมารแก้วปิ่นเพชรแห่งวัดเชษวนารามนั่นเองค่ะคุณผู้ชม

เนี่ยเห็นไหมสาธุชนก็เดินทางกันมากราบไหว้มาขอพรกันเยอะแยะนะคะ
มาต่อคิวกันด้วยนะมาหาน้องกุมารกันเยอะเลยนะคะ
ก็หวังว่าก่อนหมดโควิดนี้เนี่ยน้องกุมารจะให้โชคให้ลาบกับพี่สักหน่อยนะ
เริ่มกันที่จุดเทียนกันไปคนละห้าดอกจ้า
จากนั้นอยากได้อะไรก็ขอสิคะ
แต่จำให้ขึ้นใจนะว่าน้องกุมารปิ่นเพชรนี้ชอบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
หนูนาผัดเผ็ดน้ำแดงผลไม้รวมไปถึงขนมและของเล่น
พอขอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตามธรรมเนียมล่ะค่ะ
จะเดินกลับบ้านไปเลยโอ้โหเสียเวลา
ต้องแวะก่อนแวะส่องนี่ตรงที่พี่เขาลงกันอยู่

สีหน้าดูสีหน้าดูไปยิ้มไป
ดูไปยิ้มไปคนข้างหลังบอกมองไม่เห็นขอดูบ้าง
แบ่งกันดูแล้วกันคุณผู้ชมสำหรับที่นี่เขามีข้อแม้นะ

ถ่ายรูปกลับไปเด็ดขาดเพราะว่าเดี๋ยวสิ่งที่เห็นมันจะแก่น

สิ่งที่เห็นมันจะเคลื่อน ชาวบ้านเขาบอกนะคะ
เรื่องแบบนี้มันก็อยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลอีกนั่นแหละคุณผู้ชม
มัวแต่ส่องกันจนลืมทำงานทำการก็แล้วกันนะ

บอกหน่อยบอกหน่อยว่าเวลาไปเนี่ยนะฮะ

ถ้าเกิดเราจะไปขอโชคขอหลับไปทำบุญไปไหว้พระอะไรอย่างนี้
เรื่องสำคัญที่เราควรจะทำก็คือสวมหน้ากากอนามัย
เว้นระยะห่างต่อกันให้ดีด้วย